แต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมดิฉันบอกเลยว่าแปลกจริง
ดอกบัวคู่ที่เราเคยได้ยินเนี่ย

แต่ว่างานนี้ดอกบอคู่มาเป็นของจริงเลยค่ะ

จะบอกเลยว่านี่แหละค่ะคือดอกบัวคู่

และก็ยังเป็นต้นสดจริงด้วย
เกิดขึ้นในบ่อในหนองแห่งนี้ค่ะ
ชูช่อชูชันขึ้นมาโดดเด่นเป็นสง่า
สุดท้ายเขาเด็ดมาแล้วก็พับกลีบให้สวยงาม
ใส่แจกันถวายพระเป็นที่เรียบร้อยนะคะ

นี่คือดอกบัวหลวงสัตบงกฎนะ
ชาวบ้านบ้านสวนโปรยปลายจังหวัดยะโสธรบอกว่า
โอ้โหมันหายากนะที่มันจะเกิดมาแล้วมีสองดอก งอกออกมาจากก้านเดียวกันน่ะ
แล้วเขาเชื่อด้วยว่าดอกบัวเนี่ยนะคะ

ถ้านำไปถวายให้กับพระเนี่ยนะ
จะยิ่งช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล

บัวสัตบงกฎดอกบัวหลวงนี่ก็ถือว่าสิริมงคลอยู่แล้วใช้ไหว้พระอยู่แล้วยิ่งมาคู่กันแบบนี้มันเบิ้ลสองเลยจริง
เธอก็เลยทำการพับกลีบสวยงามใส่ใจกันถวายพระพุทธรูปในบ้านแล้วเนี่ยนะคะก็สวยงามจริงเนาะ
ไม่รู้อีกว่าจะเจอแบบนี้อีกไหม
เฮ้ยถ้าครั้งหน้าขอเจอแบบสามไปเลยได้ไหม

เออใช่แต่คู่ก็แปลกแล้วคุณจะขอมากคุณโลภนะเนี่ยเห็นสองอยากได้สามอะ
เผื่อเขาจะมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ดต่อไปอีก